ขออนุญาตคุณผู้ชมแล้วก็ขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ใครที่รับประทานอาหารอยู่เนี่ยนะคะ
ผู้หญิงรายหนึ่งค่ะอยู่ที่สงขลา

เดี๋ยวนี้จะทานอะไรนะดูก่อนนะดูในช้อนว่าเราตักอะไรขึ้นมา
เมื่อวานเพิ่งทานผัดซีอิ๊ว

อย่าเพิ่งเอามันออกมานะคะให้มันย่อยไปก่อนนะคะ
เนี่ยสาวรายนี้ไปสั่งผัดซีอิ๊วมาแต่สิ่งที่เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวไปแล้วไปเจอเนี่ย มันคือพลาสเตอร์ปิดแผลแต่มันก็ หน้าตาหน้าตาเหมือนผัดซีอิ๊วเหมือนกันนะมัน เป็นเส้นเออมันเป็นเส้นๆอะ โอ้ยอ่าสงสารเธอนะคะ อะไรอะ ฮะ นี่ มันใช้แล้วอะนะ
แผ่นพลาสเตอร์ปิดแผลใช้แล้ว
คลุกสีซีอิ๊วปะปนมากับเส้นเนียนเลยนะคะ

โพสต์เอาไว้กลุ่มด่านนอกคลับคนวัยมัน
ระบุว่าสั่งมาจากร้านอาหารแห่งหนึ่งที่ด่านนอกสะดาวสงขลาค่ะ
แต่เจอพลาสเตอร์ปิดแผลปนอยู่ในผัดซีอิ๊ว
เธอบอกว่าตอนแรกหิวมากเลยนะหิวหิวแต่ตอนนี้
แทบอยากจะเอาทุกอย่างที่มันอยู่ในท้องออกมาเลย

ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นส่วนใหญ่ตำหนิ
ความสะเพราของเจ้าของร้านนั่นแหละ
เวลาทำอะไรเนี่ยดูหน่อยสิเวลาคลี่เส้นออกมา
ก่อนที่จะใส่ลงไปในกระทะแล้วก็ผัดเนี่ย
ดูหน่อยว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้นนอกจากเส้นไหมเนี่ยนะคะ
คำนึงถึงความสะอาดและความระมัดระวังมากกว่านี้ค่ะ
ข่าวนี้มีติดกันเลยนะเมื่อวานที่ขอนแก่นใช่ไหม
แมลงสาปอยู่ในหมูหมัก
ผู้บริโภคต้องระวังเองแล้วอะทีนี้